เอาหลบแม่ค่ะหลบแม่ นานทีปีหนจะโผล่มาร่วมงานทั้งที
มีหรือที่ซุปตาเบอร์หนึ่งอ้ำพัชราภาจะไม่ถูกถามเรื่องว่าที่หวานใจ
งานนี้สื่อเพ่งเล็งโป๊เชไปที่ไฮโซฟลุกหนุ่มหล่อหน้าตี
ดีกรีทายาทธุรกิจจิวเวลรี่พันล้าน คุณแม่ยังแบ่งรับแบ่งสู้
บอกคุยกันจริง แต่ยังเป็นเพียงแค่พี่น้องไอ้สวยย่า
อย่าตรงประเด็นนะคะ ตรงมากๆพี่ไม่ค่อยชอบ
พี่จะตกใจนะก็คือคุยกับพี่เขาอยู่

โอ้โห คุณคะเผ็ดอะไรเบอร์นั้น
นี่ต้องยกให้เป็นดาวเด่นของงาน
เพราะขวัญอุสามณีฉี่ฟ้าสีปากสุดแซ่บ
โชว์เสื้อขวานลึกเปิดตัวลิปสติกธุรกิจใหม่ของเธอ
แถมได้กำลังใจดีทั้งครอบครัวตัวเองและหวานใจร่วมงานอบอุ่น
แต่ที่เลิศที่สุดก็เห็นจะเป็นก๊อฟพิชยะ
ถึงกับลั่นวาจามองไกลถึงขั้นวางแผนแต่งงาน
ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยที่แบบให้โอกาสพี่ก๊อฟ
แล้วก็ ให้ให้ ทางเดินของเราที่ ที่ที่เราจะมีความสุข เออขอบคุณ ครับ

บอกเลยว่าบรรยากาศชื่นมื้นนะคะ
รอรู้เลยละกันงานแต่งงานของทั้งคู่ค่ะ